มาถึงข่าวที่เบิร์ตบอกเมื่อสักครู่
ลั่นขู่แม่คือตะคอกใส่แม่ให้กราบเท้าน่ะ เนี่ย ค่ะโอ้ย
และสามคนนี้นะที่นั่งอ่านข่าวนี้นะ
แหมรักพ่อรักแม่สุดจิตสุดใจ
และข่าวแบบนี้สะเทือนใจจริง
บ้านนี้เคยถูกรางวัลสิบสองล้านบาท
พ่อแม่ก็มาเอาเองมาลูกหลาน
เอาไปลูกแบ่งกันแบ่งกันจะไปทำอะไรก็ไปทำ
แต่ลูกชายลูกชายเอาตังค์ไปซื้อที่ส่วนหนึ่งแหละ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อยาบ้าเสพ
ซื้อยาบ้าเสพจนคลั่งคลั่งจนเงินหมด
เงินหมดมาขอแม่ใหม่แม่จะเอาที่ไหนให้ก็เลยทำแบบนี้
โอ้โฮ

คือเพิ่งผ่านพ้นวันแม่วันที่เราเห็นภาพว่าลูกกราบเท้าแม่

ลูกผู้ชายนี่อายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะ
อายุสี่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชม

นี่แล้วนี่มาภาพจากกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวไปดูตอนที่อยู่กับพ่อสิ
พ่อน่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์จะไปข้างนอก

โอ้ยชกหน้าเหรอ
แล้วพ่อก็ดูรู้เลยว่าคือแก่แล้วนี่
เออนี่ครับ เนี่ยครับ ไหวได้ไงดูสิ
เอามีดนั่นมีดนะมันเงื้อจะแทง
โอ้โหล็อกคอจะแทงพ่อครับ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา

ถึงขนาดต้องส่งเรื่องไปหากันจอมพลังดูมัน

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุครับ
ในเมืองในอำเภอเวียงป่าเป้าครับจังหวัดเชียงราย

พ่อเล่าบอกว่าโอ้นักข่าวเชื่อไหม
บ้านฉันเนี่ยนะ

เขากับภรรยาถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านบาทคุณผู้ชม
เมื่อสองปีก่อนเหรอไม่นานเลยนะถ้าหกสี่

คือถ้าอยู่ต่างจังหวัดได้สิบสองล้านนี่คือเป็นมหาเศรษฐีเลยนะ

ใช้ชีวิตอยู่ได้แบบโอ้โหถึงลูกหลานอะ
เองมาลูกลูกมานั่งหลานมานั่ง
เอาหนูเอาไปเท่านี้นะลูกนะไปใช้ชีวิตไปก่อร่างสร้างตัว
หลานเองเอาไปเท่านี้ไปไว้เป็นทุนการศึกษา
คุณผู้ชมครับนะฮะ
ลูกเนี่ยนะครับเอาเงินไปแล้วส่วนตัวท่านน่ะพ่อกับแม่ก็ตังค์ที่เหลือ
ที่แบ่งแล้วแบ่งลูกแบ่งหลานแล้วเอาไปซื้อที่ดินสร้างบ้าน
สร้างบ้านเนี่ยฮะเงินหมดแล้วเงินหมด
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับเป็นลูกชายคนเล็กนะ
เอาเงินที่ได้บางส่วนไปซื้อที่ดินท้ายหมู่บ้าน
อยู่กับเมียและให้ เมียปลูกผักขายนะ ค่ะ
แล้วตัวเขาทำอะไรตัวเขาเนี่ยนะครับเอาเงินไปซื้อยามาเสพ
พอเงินหมดปั๊บลูกชายมาขอเงินแม่บอกแม่ขอตังค์หน่อย
อย่าบอกนะว่าเงินหมดตั้งสิบสองล้านแม่บอกแม่ไม่มีแล้ว
นะลูกไม่เชื่อครับตบครับ ตบแล้วทำร้ายแม่
บังคับให้แม่กราบเท้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ
ลูกชายถูกตำรวจจับไปแล้วนะจับไปแล้วเป็นยังไง
สำนึกผิดครับคุณผู้ชมผลัดกันกราบแล้วทีนี้น้ำแข็งเอ้ย
นี่ฮะ บอกสำนึกผิดขอกราบขอเข้ามาพ่อกับแม่
กับสิ่งที่ทำลงไปนะครับพ่อกับแม่ว่าไงรู้ไหม
พ่อกับแม่ไม่ถือโทษโกรธแล้ว เอามือลูบหัว เอามือลูบหัวลูก
ให้อภัยนะลูกนะ สงสารลูก นี่สองอารมณ์เลยนะ
ตอนที่แม่กราบเท้าลูกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกับอีกช็อตนึงคือลูกอะ
สำนึกผิดแล้วมากราบเท้าพ่อแม่ นี่ก็กลับกลับกันแล้ว
กลับตาลปัดเป็นแบบนี้แหละ พ่อบอกพ่ออายุมากแล้วลูกเอ้ย
คงอยู่ได้ไม่นาน ยกโทษ อยากให้กลับมาอยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันครับค่ะ อือฮึ
คุณผู้ชมครับ ฮะลองฟังดูฮะ เป็นแม่เนาะ
สมอเนาะ เฮือไผก็ครับพ่อทำตาขึ้นว่าเออตาถึงตายแล้วเหรอครับนี่นะครับ ไม่ดูมันเพราะว่าดูหลานตัวเองครับไม่ดูหลานตัวเอง ตาอยากจะฝากอย่างกับฮึงกับลูกคนนี้ของครับ อยากจะ ก็อันนั้นเถอะไปคือมัน มันอยู่สุขสบายอยู่บ้านพร้อมๆกันนะครับ
ใครเฮียมันอยู่พร้อมๆกันเลยครับ
ส่วนคดีล่ะครับคุณผู้ชมครับต้องว่ากันไปตามกฎหมาย

ตำรวจเจ้าของคดีบอกว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
เพราะว่าเสพยาบ้าเสพไป
เสพแล้วกันผมไม่บอกจำนวนเสพเสพแล้วกันนะ
แล้วก็แจ้งข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยใช้อาวุธส่วนเรื่องที่ทำพ่อทำแม่
พ่อแม่ให้อภัยแต่ที่เป็นคดีแล้วเนี่ยก็ว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับ
ข่าวนี้ก็สะเทือนใจจริงเช้านี้